ครับผมเอ่อตากล้องเพียบเลยนะครับ
ตากล้องวิ่งกับพวกเราไหมฮะ ไม่เอานะครับ
เป็นลมนะครับ วิ่งเออ stage ไหนเขาแจกน้ำเดี๋ยวยกมือบอกผม วิ่งไปเอาเบียร์
ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดแจกไหนแจกแอลกอฮอล์
ยืนรอได้เลยนะครับ แน่นอนนะครับวันนี้เรียกได้ว่า
ใกล้ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้จะนับเวลาถอยหลัง พี่ป๊อปช่องวันอยู่ไหนครับ คุณป๊อป